คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

คุยโทรศัพท์มือถือกับผู้ชายคนอื่น
โอ้โหแล้วถึงขั้นก่อเหตุยิงภรรยาเลยนะคะ
แล้วภรรยาเนี่ยอุ้มลูกสิบเอ็ดเดือน แล้วก็มีลูกอีกคนอายุสิบสองขวบอยู่ตรงนั้น แล้วยิงภรรยาภรรยาเสียชีวิตเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จับตัวสามีที่ก่อเหตุได้คนใกล้ อืมค่ะ
ว่าสามีคนนี้ขี้หึงมาก ก่อนหน้านี้ตามไปถึงที่ทำงานของภรรยา
ภรรยาจะออกไปทำงานก็ไม่ยอมให้ไปทำงาน
ทั้งที่ภรรยาก็เป็นคนทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ตำรวจสพห้วยยอดพร้อมทางกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ข้างบ้านพบศพนางสาวสุพัฒนศรอายุสามสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุคือสามีค่ะชื่อว่านายสัมพันธ์อายุสี่สิบ
ตำรวจก็จับตัวได้ อ้างว่าโกรธภรรยาแค้นภรรยา
ภรรยาแอบคุยกับชายอื่นผ่านโทรศัพท์มือถือ
ก็ใช้ปืนพกสั้นยิงภรรยาแต่เขาอ้างว่าเอาปืน
โยนทิ้งน้ำไปแล้วระหว่างหลบหนี
นี่คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะคือจากการสอบสวนเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนเช้า นางสาวสุพัฒนศรภรรยาแต่งตัวเสร็จ
กำลังจะออกไปทำงานในตลาดที่อำเภอห้วยยอด
พาลูกชายวัยสิบเอ็ดเดือนกับลูกสาวอายุสิบสองไปด้วย
สัมพันธ์สามีกลับมาจากกรีดยางพอดี
บอกภรรยาว่าไม่ต้องไปทำงาน ภรรยาไม่ยอมค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง นายสัมพันธ์สามีเอาปืนขึ้นมาขู่
นางสาวสุพัฒนศรภรรยาก็อุ้มลูกนะคะอายุสิบเอ็ดเดือน
ก็เดินออกทางประตูข้างบ้าน นายสัมพันธ์สามีตามไปค่ะ
แล้วยิงใส่เลยค่ะคุณผู้ชมอืมไม่สนลูกภรรยาอุ้มลูกอยู่นะคะ
ไม่ได้แคร์เลยนะคะเนี่ยว่าจะโดนลูกจะอะไรลูกจะเห็น
ไปด้วยใช่ ต่อหน้าลูกทั้งคู่เลยภรรยาเสียชีวิต
แล้วตัวสามีหลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไปเอาปืนไปทิ้งน้ำ
ห่างจากบ้านไปห้าร้อยเมตร จากการชนะสูตรนะคะ
ตัวภรรยาเนี่ยถูกยิงหนึ่งนัดเข้าที่หน้าอก
แต่ว่ากระสุนเจาะเข้าหัวใจเลยอะค่ะนัดเดียวเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตเลยนางดารุณีป้าของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ที่ผ่านมาทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยตัวสามีหึงหวงภรรยามาก
ไปไหนก็ไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้ภรรยาไปทำงานก็ตามไปอารวาส
ถึงที่ทำงาน คือตัวภรรยาเป็นคนทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ
ต้องซื้อนมให้ลูกอายุสิบเอ็ดเดือนต้องเลี้ยงลูกวัยสิบสองปีที่ยังอยู่ในวัยเรียน
แต่ตัวสามีเนี่ยโอ้โหมีข้อมูลมาว่าไปติดยาเสพติดอีกต่างหาก นั่น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มีอะไรขึ้นเกิดขึ้นในครอบครัวเขาก็ไม่รู้
แต่ว่ารู้ว่าทะเลาะกันบ่อย แต่ว่าทะเลาะกันว่าเรื่องปัญหานะ
แล้วคนเล็กก็กินนมเก่งพอดียางก็ไม่มีราคา
ก็นั่นแหละค่ะถึงห่วงนั่นแหละ แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่านายสัมพันธ์กับลูกสาวอยู่กินกันมาหลายปีค่ะ
สัมพันธ์ติดยาเสพติดติดเหล้า
แล้วชอบมีอาการหลอนหลอนคิดว่าคนจะมาทำร้าย
เวลาออกไปรับจ้างกรีดยางได้เงินมาก็ซื้อยาเสพติดหมดเลย
เงินไม่พอใช้ตัวลูกสาวแม่ก็เลยต้องออกไปทำงานไงคะ
หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวพอออกไปทำงานก็ไม่ให้ไปอีก
หึงหวงอีกเนี่ยค่ะตัวนายสัมพันธ์เนี่ยนะ
บอกว่าแม่บอกว่าเคยเอาปืนมาขู่ลูกสาวแม่นะ
ขู่ญาติญาติด้วยนะจนลูกสาวแม่เคยหนีไปอยู่ที่บ้านแม่แล้วด้วย
กลับบ้านได้สามวันก็มาถูกยิงตายเนี่ยค่ะ

คือที่ได้เจอหนุ่มลูกความจริงให้ลูก
พอเมียไปตามานก็แม่ตามหาว่าเมียไปมีโจ
ตำรวจสพห้วยยอดก็นำตัวนายสัมพันธ์ไปชี้จุดที่ก่อเหตุยิงภรรยา
แล้วก็ไปชี้จุดที่บริเวณบ่อน้ำนะคะที่อ้างว่าทิ้งปืนช่วงระหว่างหลบหนี
ตอนนี้ก็ต้องประสานกู้ภัยประสานนักประดาน้ำ
ต้องหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจก็นำไปฝากขังในวันจันทร์นะคะก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ค่ะ